เอาคุณผู้ชมเรากลับมาที่ประเทศไทยไปดูที่กรสิน
คุณผู้ชมทางชาวบ้านเขาร้องเรียนบอกว่า
มีการช่อกงประชาชนนะฮะมีการยักยอกเงินกองทุนหมู่บ้าน
แล้วก็มีการหลอกให้ชาวบ้านไปกู้เงินแล้วไม่ยอมใช้หนี้
นะฮะมาดูกันหน่อยนะฮะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหไม่ไหวเลยเป็นเลขานายกเทศมนตรีเทศบาลนครดงลิงนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกระพีพัฒน์อุตสาหะผู้กำกับการสพกรรมราศัยจังหวัดกาฬสินธุ์
เขาเปิดเผยบอกว่าชาวบ้านหมู่ที่ห้าและหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลดงลิงอำเภอกรรมราศัย
แล้วก็ตัวแทนของคณะกรรมการกองทุนต่างในตำบลดงลิงเนี่ย
ไปแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับนายประยูนเหมวิพัฒน์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดงลิง
แล้วก็เข้าไปร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมมีชาวบ้านแล้วก็เป็นสมาชิกบอกว่า
นายประยูนเนี่ยยักยอกเงินกู้ของกองทุนต่างของหมู่บ้านไป
แล้วหลอกให้ชาวบ้านเนี่ยกู้เงินจากธนาคารออมสินสาขาท่าคันโทแล้วก็สาขากำมะลาไสย
เพื่อนำเงินไปลงทุนแล้วรับปากชาวบ้านบอกว่าจะเป็นคนใช้หนี้กับธนาคารให้
แต่กลับไม่ยอมใช้หนี้นะฮะแล้วก็ เอาเงินเนี่ยหนีหายไปนะฮะ
จนชาวบ้านเนี่ยถูกฟ้องร้องค่าเสียหายนะครับถูกฟ้องร้องค่าเสียหายไปเยอะมาก
รวมแล้วตอนนี้สักประมาณ ห้าจุดห้า ล้านบาทได้นะครับ สำหรับความคืบหน้าของคดีครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการรวบรวมหลักฐานแล้วก็ขออำนาจสารอนุมัติออกหมายจับนายประยูน
ในข้อหารร่วมกันช่อกงประชาชนแล้วหนึ่งหมายแล้วก็กำลังอนุมัติขออนุมัติศาลออกหมายจับนายประยูรเพิ่มอีกสามหมาย
ในข้อหายักยอกทรัพย์ประชาชน หลังจากมีคณะกรรมการและประชาชนแจ้งความดำเนินคดีกับนายประยูร
เรื่องของการยักยอกเงินกองทุนนันทนาการหมู่บ้านนะครับแล้วก็เงินกองทุนสวัสดิการสงเคราะห์สมาชิกครอบครัว
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกพีรพัฒน์บอกว่านอกจากนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนยังขออนุมัติออกหมายจับนางดอกไม้เวียงสมุทร
ตำแหน่งเป็นเลขานุการนายประยูนเป็นเลขานายกเทศมนตรีนี่แหละนะครับ
เป็นหลานของนายประยูนที่ตำบลดงลิง

พร้อมกับแจ้งข้อหารับทราบข้อกล่าวหา ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เบื้องต้นนะฮะนางดอกไม้ก็ให้การปฏิเสธ
แต่ยอมรับว่าได้เก็บเงินและจ่ายเงินให้กับสมาชิกกองทุนสวัสดิการสงเคราะห์สมาชิกครอบครัวจริง
แต่เป็นการทำหน้าที่ตามคำสั่งของเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชา
เพราะว่าเขาเป็นเลขาต้องทำตามคำสั่งของนายกเทศมนตรีเท่านั้น ค่ะ
สำหรับการติดตามตัวนายประยูน
ก็ตอนนี้กำลังสืบสวนพบบ่อแสว่าก่อนหน้านี้นะ
ไปบวชที่วัดแห่งหนึ่งเป็นพระอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในเทือกเขาภูพานสามเดือนแล้ว
แล้วก็ลาศิกขาไปนานแล้วจากนั้นมีชาวบ้านเห็นแล้วก็แจ้งความแล้วเขาก็หายตัวไป
คาดว่าน่าจะมีการหลบหนีไปต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดนะฮะ
ซึ่งตอนนี้กำลังสืบสวนอยู่ในความรับผิดชอบของสพกรรมราศัย
ลงพื้นที่หาข่าวอยู่อาจจะมีการหลบหนีไปยังเพื่อนบ้านแล้วก็ได้นะครับ